มาดูความคืบหน้าเรื่องของภูทับเบิกกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้มีการประชุมร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่
และผู้ประกอบการรีสอร์ทบนภูทับเบิก
หารือเกี่ยวกับเรื่องของการคัดค้านกรณีที่เจ้าหน้าที่ไปรื้อถอนรีสอร์ทนะคะ
แต่พอประชุมเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่บอกว่ายังคงต้องเดินหน้าต่อ
ต้องลื้อถอนรีสอร์ทที่ถูกคำสั่งบังคับคดีอีก สิบเก้า แห่งเนี่ยให้ครบถ้วนทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากคุณดารินหอวัฒนกุลผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ

วันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ในส่วนของหน่วยงานราชการ
และผู้ประกอบการรีสอร์ทบนภูทับเบิกได้มีการประชุมหารือร่วมกัน
แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าจะมีการขึ้นไปรื้อถอนรีสอร์ทในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ระบุค่ะว่าถ้าหากว่าครบกำหนดเส้นตายแล้วยังไม่มีการรื้อถอนรีสอร์ท
ตามที่มีการบังคับคดีแล้วนะคะก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอน ของกฎหมายค่ะ
ตัวแทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประชุมร่วมกับตัวแทนชาวบ้าน
และผู้ประกอบการรีสอร์ทภูทับเบิกกว่าสิบคน

กรณีปัญหาจากการรื้อถอนรีสอร์ท สิบเก้า แห่งที่ศาลได้มีคำสั่งบังคับคดีแล้ว
โดยมีนายบัณฑิตเทวีธิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นประธานในการประชุมเพื่อเป็นการจัดระเบียบตามมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครอง
และใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก ซึ่งเนื้อหาสำคัญคือการรับฟังความคิดเห็นของตัวแทนชาวบ้าน
และเจ้าหน้าที่ชี้แจงข้อเรียกร้องทั้งห้าข้อที่ชาวบ้านได้ยื่นเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม
ก่อนที่นายบัณฑิตนะคะจะสรุปยืนยันกับชาวบ้านว่า
จะยังคงเดินหน้ารื้อถอนรีสอร์ทต่อไป เพราะที่ผ่านมาจังหวัดได้มีการผ่อนปรนมาโดยตลอด
มีหลายรายได้เริ่มดำเนินการลื้อถอนเองด้วยความสมัครใจ
จึงถือว่าส่วนใหญ่มีความเข้าใจและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
โดยหลังจากนี้จะให้เวลาชาวบ้านเจ็ดวันเพื่อทำการลื้อถอนเอง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปดำเนินการรื้อถอนตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
ภูทับเบิกเป็นสมบัติของประเทศชาติ ภูทับเบิกเป็นของคนไทยทั้งแผ่นดิน
เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนคนไทย สามารถที่จะขึ้นไปบนภูทับเบิก
ไปชมความงาม ไปชมทัศนียภาพที่สวยงาม ในขณะเดียวกัน
พี่น้องภูทับเบิกก็ประกอบอยู่อาศัยประกอบอาชีพอย่างมีความสุข
ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายผมให้เวลาเจ็ดวัน
นับไปก็จะครบเจ็ดวันคือวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม
ดังนั้นเมื่อครบเจ็ดวันแล้ว เจ้าหน้าที่จะขึ้นไปทำงานต่อ ส่วนกรณี

ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ยืนยันนะคะว่าหากตรวจสอบตามหลักวิศวกรรมของโยธาธิการ
แล้วพบว่าอาคารสิ่งปลูกสร้างไม่มีความมั่นคงแข็งแรง
สุ่มเสี่ยงพังทลายของหน้าดินที่อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ
ก็จะมีอำนาจก็มีอำนาจนะคะที่จะสั่งรื้อถอนโดยไม่ต้องรอการฟ้องร้องดำเนินคดีค่ะ
ซึ่งหลังรับทราบแนวทางของเจ้าหน้าที่แล้วนายวันชัยชยารม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลวังบานอำเภอรมเก่านะคะ
ก็กล่าวว่าจะนำข้อสรุปจากที่ประชุมไปแจ้งให้กับชาวบ้านผู้ประกอบการรับทราบ
ส่วนจะดำเนินการลื้อถอนในเจ็ดวันหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับกำลังใจของชาวบ้าน
โดยยอมรับค่ะว่ารู้สึกหมดความหวัง
เพราะหลายลายลงทุนไปทั้งหมดกับการสร้างรีสอร์ท
และเป็นรายได้หลักในการเลี้ยงดูครอบครัวค่ะ
สำหรับเรื่องของการรื้อถอนการจัดระเบียบรีสอร์ทบนภูทับเบิกนะคะ
ทางด้านของนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกำชับให้รัฐมนตรีว่า
การกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เข้าไปช่วยดูแลในเรื่องของการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
รวมถึงการเยียวยาชาวบ้านผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบด้วยนะคะ
ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องรอติดตามในส่วนของท่าทีของชาวบ้านที่เป็นผู้ประกอบการค่ะ
ว่าจะมีการดำเนินการรื้อถอนรีสอร์ทเอง
ภายในช่วงระยะเวลาเส้นตายเจ็ดวันหรือไม่ค่ะ
ดารินหอวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ